คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเรานะคะพาไปดูคู่รักคู่นี้ค่ะคู่รักสายบุญนะคะณเดชน์แล้วก็น้องยาย่า
คุณผู้ชมเขายกขบวนกันไปโอ้โหเป็นไงล่ะคะ
พร้อมด้วยผู้จัดการส่วนตัวสุดแซ่บนะคะพี่เอสุปชัยดูชุดก็
คณะบุญเอ็นไวน์ของเหล่าแฟนคลับนะคะได้ร่วมกันทอดกระถิ่นสามัคคีนะคะ
ที่วัดภูสมะนะคะ บ้านกุงไม้สักตำบลปางหมู
อำเภอเมืองจังหวัดแม่ห้องศรค่ะสำหรับบรรยากาศการทอดกระถิ่นในวันนี้นะคะ
สวมชุดพื้นเมืองชาวเหนือนะคะมาร่วมงานกันอย่างสวยงามนะคะ
แล้วก็ได้แห่ขบวนกระถิ่นเดินตามสะพานไม้สู่ตองเปนะคะ
ซึ่งเป็นสะพานไม้ที่เป็นไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดในเมืองไทยค่ะ
บรรยากาศนะคะก็เต็มไปด้วยความอิ่มบุญแล้วก็รอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ
โดยยอดกระถิ่นจากการร่วมบริจาคในครั้งนี้นะคะ
ล่าสุดตอนนี้นะคะเกือบสองล้านแล้วคุณผู้ชม

ยอดตอนที่เราทำข่าวกว่าหนึ่งล้านบาท
แต่ว่าตอนนี้ยอดก็พุ่งเรื่อยนะคะ
ร่วมอนุโมทนาบุญกับคู่รักคู่นี้ด้วยนะคะ